สาวขอนแก่นคนหนึ่งร้องเรียนสื่อเลยนะครับ
บอกว่าโอ้โหถูกสมาชิกสภาเทศบาลหญิงคนหนึ่งเนี่ย
พาชายชะกันบุกเข้ามาถึงบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็มายึดรถจักรยานยนต์ของแฟนนุ่มของเธอนะครับ
บอกว่าแฟนหนุ่มของเธอไปติดหนี้ติดสินเขา
ทวงหนี้ทวงสินไม่ได้ก็มาทวงที่ตัวภรรยาเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปส่วนหนึ่งกันก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ
สรุปเอาเงินไปปิดแล้วจะคืนไหม
เนี่ยฮะเรื่องนี้เราคุยกันมากี่ปีแล้ว
กระทั่งวันนี้ต้องพาชายชะกันมายึดรถเลยนะครับ
ส่วนคนที่เป็นผู้เสียหายนะฮะ
เธอก็คือนางสาวการธีราประเสริฐสังอายุสามสิบสี่ปีนะครับ

แล้วก็ทั้งภาพถ่ายแล้วก็ข้อความที่โต้ตอบกันในเฟซบุ๊ก
ระหว่างการโต้ตอบฝ่ายหญิงคนเมื่อกี้นะ
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลหญิงนะฮะ

เพราะว่ามีข้อความบางข้อความบอกแบบนี้
ให้มาจ่ายหนี้ให้พ่อกูด้วยไม่
และลักษณะเหมือนการทั้งด่าทอทั้งขู่ฆ่าด้วยนะฮะ
โดยนางสาวการธีราเนี่ยก็
บอกแบบนี้บอกว่าฝ่ายนู้นเขาอ้างอ้างว่าเธอติดหนี้นะครับ
และทีนี้ก็มาบุกอะไรแบบนี้และอีกอย่างหนึ่ง
มีภาพประตูห้องที่พังเสียหายเพราะถูกบุกด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้แจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองขอนแก่นวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
นางสาวการทีลาผู้เสียหายเปิดเผยอีกนะครับเมื่อ
บอกว่าเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีสมาชิกสภาเทศบาลหญิงคนนี้บุกเข้ามาที่ห้องพัก
พร้อมชายชะกันหลายคนพลังประตูห้องเข้ามาหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์
เวสป้าของแฟนหนุ่มของเธอก่อนจะให้ชายชะกันเนี่ย
ขึ้นรถกระบะเอาขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับออกไปเหมือนมายึดเลยคุณ
สมาชิกสภาเทศบาลหญิงคนนั้นบอกว่าก็มาทวงเงิน สามหมื่น บาทไง
เพราะไม่จ่ายค่างวดรถมาสามเดือนจนถูกไฟแนนซ์ตามมาทวงหนี้
ทีนี้เธองงกับเหตุการณ์ฮะเพราะว่าเธอก็ไม่รู้เลยว่าแฟนเธอเนี่ย
ติดหนี้ติดสินได้ยังไงนะครับเธอก็เลยสอบถามกับแฟนนุ่ม
แฟนนุ่มก็อธิบายบอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้จริงแล้วเป็นชื่อของสมาชิกสภาเทศบาลหญิง
ซึ่งแฟนนุ่มกับสมาชิกสภาเทศบาลหญิงสทหญิงคนนี้
เคยร่วมงานกันคือเป็นงานเกี่ยวกับดนตรีแล้วสทหญิงก็ส่งต่อให้แฟนของเธอเนี่ย
ผ่อนต่อพอผ่อนไปแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทเหลือเพียงสามหมื่นเนี่ยมันจะหมดแล้ว
แต่ทีนี้มันเกิดสถานการณ์โควิดสิบเก้าไงก็เลยไม่มีงานไม่มีรายได้
ก็เลยยอมรับว่าไม่ได้ผ่อนต่อจริงค้างค่างวดสามเดือนนะครับ
สทหญิงคนนี้ก็เลยโกรธนะฮะแม้จะจ่ายค่างวดรถที่เหลือไปก่อน
แต่ก็เลยตามมายึดรถเอาดื้อแบบนี้นะครับทีนี้ก็ต้องมาคุยมาเคลียร์กันว่าจะยังไงต่อ
เพราะว่าตัวของนางสาวการทีลาบอกโอ้โหก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลย
แต่มาถูกด่าแบบนี้แล้วก็ถูกบุกขู่ฆ่าอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ
นี่เธอก็บอกว่าตอนนี้กลัวเหลือเกินเพราะว่าสทหญิงคนนี้ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
แล้วก็ปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็กลัวว่าจะบานปลายยิ่งขึ้นนะครับ อืมค่ะ เขาพ่วงอะค่ะเขาผ่านโดยที่เอาหนูไปเกี่ยวข้องแล้วมัน

การทำงานแล้วก็ธุรกิจของหนู และยังข่มขู่ข่มค่าเนี่ยว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนนึงแหละที่เนี่ยจะทำให้ พวกมึงสองคนอยู่ไม่ได้มันไม่มัน มันก็ทำให้การใช้ชีวิตน่ะมัน ยากกว่าเดิมนิดนึงค่ะ ข่าวนี้ก็ไม่รู้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นสทหญิงหรือว่าสมาชิกสภาเทศบาลของนครขอนแก่นเขานะฮะ
แต่มันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวแหละเรื่องของการที่จะไปผ่อนรถผ่อนราอะไรกันแบบนี้นะครับ